คุณผู้ชมเรื่องราวต่อไปนี้มันเข้าตำราที่ว่าชาวนากับงูเห่า
หรือว่าคนที่ไว้ใจสุดท้ายก็ร้ายเหลือเกิน
เขาก็รับผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาทำเป็นแม่บ้านอยู่ใน
เคยทำงานแล้วสองครั้งออกไปล่าสุดก็กลับมาอีก
ก็รับเอาไว้เลี้ยงดูเหมือนน้องคนหนึ่ง
ทำทุกอย่างดูแลคุณแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งด้วย
แต่อย่างที่บอกไปว่าสุดท้ายงูเห่ามันย้อนกลับมาฉกเขา
อยู่ในห้องของแม่ที่นอนปวดมะเร็งอยู่
ซึ่งสาวใช้คนนี้ต้องเข้าไปดูแลไง
เอาออกไปขายแล้วใช้แบบมือเติบสบายใจ

บอกเขาเสียใจมากเลยนะที่มาทำกันแบบนี้

สุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์ต้องไปแจ้งตำรวจเลยฮะ
ตำรวจสภน้ำพองจังหวัดขอนแก่นก็เลยไปคุมตัวผู้หญิงคนนี้
ชื่อว่านางสาวปัธมานนสิริอายุยี่สิบห้าปี
เป็นแม่บ้านอยู่ร้านสหยางยงน้ำพองครับ
ไปชี้จุดที่เขาเอาทองไปขาย
แล้วก็นำเงินไปซื้อทองให้แม่กับสามีตัวเอง
เออขโมยทองของเขาไปเอาไปขาย
แล้วก็ซื้อทองให้แม่กับสามีตัวเองซะอย่างนั้น

อนอกจากนั้นนะฮะยังไปซื้อลูกหมามาเลี้ยง

โอ้โหสบายใจมากใช้เงินเลี้ยงฉลองปีใหม่

ถูกต้องฮะซื้อของให้น้องซื้อของให้คนในครอบครัวอีกหลายรายการ
นี่ฮะห้องนอนก็มีเตียงใหม่มีอะไรซ่อนไว้เต็มไปหมดนะฮะ
แล้วก็ยังกลับไปทำงานปกติหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
เจ้าของร้านสหยางยนต์ชื่อว่าคุณจามรุณีหานกล้า
เขาบอกว่าพูดไปร้องไห้ไปในคนนี้ครับ
ลูกจ้างคนนี้นะเข้ามาทำงานนะ
แล้วไปขโมยของในห้องนอนของแม่เขานะอยู่ชั้นบนของร้านนะ
แล้วแม่ตอนนั้นแม่เธอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้ว
แต่แม่เก็บทรัพย์สินมีค่าไว้ในตู้ซึ่งก็ล็อกอย่างดีนะ
มีทองคำหนักสิบบาท
ซึ่งแม่ได้เงินจากบริษัทประกันชีวิตมา
หลังจากพบว่าท่านเป็นมะเร็ง
แล้วก็นำเงินไปซื้อทองไปเก็บให้กับลูกหลาน
เพราะทราบว่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน
แล้วที่สำคัญนะนอกเหนือจะเอาทองไปนะ
สาวใช้คนนี้นะยังขโมยเงินสดที่เก็บไว้สองแสนไปด้วย
แต่เธอรับเข้ามาทำงานเพราะอะไร
ก็เดินทางมากราบมากราบขอโอกาสขอทำงานหน่อย
พอมาทำงานก็รักเหมือนน้องเลี้ยงดู

กลายเป็นงูเห่ากลับมาฉกได้ถึงในบ้านเลยนะครับ

เพราะเรารักเขาเหมือนน้องครับแต่เสียใจมากกว่าคือ
ทำไมต้องมาทำกับแม่ที่แม่เขาก็รักเหมือนลูก
ทำไมต้องมาเอาโดยที่ถามตลอดว่าซื่อสัตว์นะ อยู่ด้วยความรักนะ
อยู่ด้วยความจริงใจนะ ค่ะ ค่ะหนูจะทำตามค่ะ
หนูจะเริ่มต้นใหม่ค่ะ หนูขอมาเริ่มชีวิตที่นี่ค่ะเออ
แต่เงินที่เอาไปมันเป็นเงินที่หลังรู้ว่าคุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
อุตส่าห์ตบปากรับคำค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายเนี่ยไอ้ขาดน่ะคือเอาเงินเอาทองเข้าไปเนี่ย
สุดท้ายตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ของนายจ้าง
นำทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปให้เอามาคืนซะ
แต่ก็คงไม่ได้มากมายเพราะว่าก็ขายไปเยอะแล้วนะ

แต่ได้กลับมาแค่สร้อยทองสองเส้นเท่าที่เหลือ